ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ข่าวยังอยู่ในครอบครัวแล้วกันนะคะ
ก็เป็นแบบว่าคุณแม่คุณลูกแบบนี้ก็แล้วกัน
จะเห็นว่าคนบันเทิงค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นตัวเองเป็นคุณแม่มากมายหลายคนนะคะ
วันนี้เราจะพูดถึงคุณแป้งออนจิราก็แล้วกันนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะปล่อยแฟชั่นเซ็ตออกมาบอกเลยว่า
สวยละมุนจริงค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันนิดนึงละกันนะคุณผู้ชม
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ป้ายแดงคนสวย
แป้งค่ะขอสละชุดออกกำลังกายนะนะ
ปกติก็จะเห็นเธอออกกำลังกายแบบนี้เนาะ
นี่คุณสลัดชุดออกกำลังกายออกไปเลย

เป็นแบบว่าแบบนี้นะคุณผู้ชม

ดีไซน์ปาดไหล่เผยให้เห็นช่วงหัวไหล่

พร้อมกับเปิดช่วงท้องนะท้องสวยเปิดไปเลย
ให้เห็นขนาดทองที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะ

สาวแป้งงัดชุดเด็ดลงมายั่วเลยจ้ะแบบไม่พักเลย
มีทั้งแบบสวยเท่ชุดสูตรสีขาวยังไง

ก็คือลุคชุดดำแบบนี้คุณผู้ชม
เดสดำชุดว่ายน้ำสีดำที่คุณแม่ใส่อวดหุ่น
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างเข้ามาโหคุณแม่สวยจังเลยไม่แตกต่างเลย
ตอนไม่ท้องก็สวยตอนท้องก็สวยแบบนี้นะคะ
ก็คุณแป้งครบหกเดือนแล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็เป็นฝีมือของช่างภาพทาดาวาริสนะคะ
ก็สวยแหละเนาะมีความละมุนด้วยนะคะ
ก็จะเป็นแบบว่าคอมเมนต์คนในวงการบันเทิงมากมายเลยนะ
คุณรัฐาเข้ามาด้วยสวยมากเลย
วีเจวุ้นเส้นก็เข้ามาบอกเหมือนกันสวยที่สุดเลยจ้าแบบนี้นะคะ
น่ารักดีเนาะคุณแม่เดี๋ยวนี้นะคะ
ท้องก็อย่าปล่อยตัวเองโซมเนาะต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยแบบนี้
รอติดตามด้วยเพราะว่าคุณแป้งเองตอนนี้ตั้งแต่เป็นแม่
เขาก็ทำช่องยูทูปด้วยชื่อว่าช่องมัมสเตอร์นั่นเอง
ก็จะมีเคล็ดลับการเป็นแม่แล้วก็ด้วยความเป็นคุณแม่มือใหม่ของเธอก็พร้อมจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ